ดูนาฬิกาแล้วตอนนี้เที่ยงสี่สิบแปดนาทีหลายท่านคงทานข้าวอยู่ทานเสร็จแล้ว
เราเบรกเรื่องหนักมาดูเรื่องของตัวเลขกันบ้างดีกว่า
นับวันดูอีกไม่กี่วันก็จะมีการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดถัดไปแล้วอืมอะมามีเรื่องของบรรยากงบรรยากาศที่
นักเสี่ยงโชคเข้าไปกันอ่าเริ่มไปดูกันที่อ่า
สมรือศรีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
นี่ไปกันเยอะแล้วเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เช้านี้เองคนที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ไปแก้บงแก้บนก็ไปกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางวงเดือนศรีสะอาดอายุห้าสิบปีนะฮะ
บอกว่าเขาก็ประกอบเป็นธุรกิจส่วนตัวครับอยู่ที่ครองหลวงปฐุมธานี
ก็เดินทางมากับครอบครัวแล้วครับมีการนำประทัดมาห้าร้อยนัด
น้ำแดงสิบแพ็คฟักทองสามลูกของเล่นเด็กนะ
มาแก้บนพ่อปู่มรือศรีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหง
หลังงวดที่ผ่านมาได้โชคไปจากเลขหกสี่นะฮะ
เห็นตัวเลขเต็มเลยจากอ่างน้ำอ่างน้ำมนต์ของฤษีเนรเนี่ยนะ
ตอนที่ไปกราบไหว้เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเห็นเต็มก็เลยเอาไปซื้อ
นี้นอกจากจะมาแก้บนแล้วเนี่ยนะยังขอขึ้นไปส่องดูใหม่สิ
มันมีเลขอะไรลอยอยู่บ้างบนอ่างน้ำมนต์เนี่ยนะ
ในอ่างน้ำมนต์ของฤษีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขที่เขาเห็นน้ำตาเทียน
มันมีสีแดงชัดเจนคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นพร้อมกันแหละ
มันก็มีต้องหกเลขนะมันอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะมองอะไรเด่นอะไรไม่เด่น
คุณผู้ชมจะชอบเลขไหนมันมีทั้งศูนย์ทั้งสอง สาม สี่ เจ็ด เก้าลอยขึ้นมาหกเลข
เดี๋ยวภาพก็คงจะมานะแล้วคุณผู้ชมก็ลองดูว่าคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร
คนที่เขาไปเขาบอกว่าเขาเห็นเลขนี้เขาก็บางทีอยู่ที่นี่เขาไม่เห็นเนอะ
เนี่ยฮะแล้วก็ถ่ายรูปไปจากมือถือแล้วกลับไปดูที่บ้านมันอาจจะเพิ่งจะเห็นก็ได้
เห็นไหมมันก็เป็นคู่คู่แบบนี้ อ๋อมันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
นี่ไงบางคนบอกเอาสามมันอยู่แยกตัวเดียวนี่ สี่กับเจ็ดอยู่ด้วยกัน อีกฝั่งหนึ่งมีสองตัวนี่
นั่นอะไรคุณทัศนัยเอียงคอมองซิเอาเก้าศูนย์สองหรือเปล่า
มันมีสามตัวอยู่ด้วยกันนี่ เนี่ยค่ะก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
รอลุ้นกันละกันค่ะ นี่คือที่อยุธยาใช่ไหมดิฉันพาไปต่อที่กำแพงเพชรครับ
ที่กำแพงเพชรเนี่ยนะคะมีกลุ่มแฟนเพลงของราชินีลูกทุ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็พากันไปที่เรือนไทยพุ่มพวงที่พื้นที่ตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลาน
นี่เขาไปเนี่ยจะไปขอโชคขอลาบจากหุ่นขี้พึ่งแม่พุ่มพวงนะคะแล้ว
แฟนเพลงเนี่ยก็มีการขอให้นางบุษกรจิตหารน้องสาวของแม่พึ่งเนี่ยช่วยหน่อย
ช่วยล้วงเลขเป็นเลขเด็ดในหายคุณจำได้ไหมงวดที่แล้วน้องเพชรใช่ไหม

เออแล้วมาแบบตรงตรงสามตัวไง
ได้ซื้อครับอ่านข่าวอยู่แต่ว่าไม่คาดคิดว่าจะตรงขนาดนั้น
งั้นเดี๋ยวให้ฟรีสภาพนี้ให้ซูมเข้ามาให้ดูหน่อยซิภาพเมื่อกี้นี้
ว่าน้องสาวของแม่พึ่งเนี่ยล้วงเลขเด็ดในหายมา

คือเขาได้เลขมาเป็นเลขเจ็ดเก้าเจ็ดคุณผู้ชม
เออแฟนเพลงก็เลยต้องไปหาซื้อเลยลอตเตอรี่
คุณจะไปเอาสามตัวท้ายสามตัวหน้าอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยนะคะเพราะเขาบอกว่างวดที่แล้วไง
น้องเพชรก็ล้วงมาได้เก้าหกเจ็ดก็เนี่ยก็ให้โชคด้วย
คราวนี้ก็เลยคิดว่าน้องสาวของแม่พึ่งเนี่ย
ก็น่าจะให้โชคเหมือนกันทีนี้เราก็ไปคุยกับนางบุษกรค่ะ
ก็เล่าให้ฟังด้วยมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นด้วยนะ
เมื่อเย็นเมื่อวันจันนี้ตอนที่คุณบุษกรเนี่ย
นั่งคุยกับเพื่อน สองถึงสาม คน จู่ๆคุณผู้ชม
นั่งคุยกันอยู่ดีเนี่ยมันมีเหรียญเหรียญห้าบาทสองเหรียญเนี่ย
อยู่อยู่ก็ร่วงลงมาจากยอดต้นมะม่วงตอนแรกยังคิดเลยว่าเฮ้ย
คว่างเหรียญอะไรมาแต่พอมองหาแล้วก็แบบไม่เห็นใครอะค่ะ
ทีนี้ ยอดมะม่วงมันจะมีเหรียญอยู่ได้ไหมล่ะ
มันไม่ได้สิคุณ ก็ใช่ไง
แล้วอยู่ดีเหรียญห้าบาทสองเหรียญนี้ก็เลยร่วงลงมา
ทีนี้ทุกคนก็มองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเหมือนกันนะแล้วก็คิดว่าพี่พึ่งเนี่ย
คงให้เหรียญมาทั้งสองเหรียญคุณผู้ชมเหรียญห้าบาทสองเหรียญ
แล้วเราต้องดูอะไรอะต้องดูเลขประจำเหรียญหรือต้องดูอะไรอีกอะ
ไม่รู้อะห้าสองเหรอหรือยังไง หรือสองห้าไม่รู้เหมือนกัน
สิบล่ะสิบบาท ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเอายังไม่หมดนะฮะ ไม่รู้
คุณผู้ชมแน่นอนครับเป็นประจำทุกงวดนะครับ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนี่ตอนนี้ก็กลายเป็นขวัญใจของคนที่ชอบเรื่องของตัวเลขไปแล้วนะฮะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับหรือว่าเป็นเจ้าพ่อมนศิษย์ก็คงจะไม่ผิดนะฮะ
หลังจากงวดที่ผ่านมาก็ถูกแบบหอมปากหอมคอครับนี่แปดใบ
คุณมนต์สิทธิ์ก็ยังไปร่วมออกรางวัลด้วยนะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมเองก็มีโอกาสไปถามว่า
เป็นยังไงบ้างเขาบอกเออพอได้พอได้หอมปากหอมคอนะ
เขาก็ยืนยันว่าโอ้ยไปเห็นแล้วไม่มีการล็อกแน่นอน
ไปตรวจสอบแล้วอุปกรณ์อุปกรณ์ไม่มีการถ่วงน้ำหนักหรอกนะฮะ
แล้วเขาก็เขียนตามแคปชั่นเลยเนี่ยลอตเตอรี่งวดนี้ชอบเป็นพิเศษ
มีแปดศูนย์สองเจ็ดสี่สองสี่แปดแล้วเขาก็ย้ำแบบนี้ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคด้วย
ขอให้เห็งรวยนะครับหนึ่งกรกฎาคมนี้สุดท้ายระวังหกกับแปดนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่ลุ้นมีความสุขกว่าถูกครับถูกอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยเขาเชื่อส่วนตัวเขา
ว่าเขาชอบเลขนั้นเลขนี้คุณผู้ชมจะเชื่อตามหรือไม่เชื่อก็สุดแท้แต่คุณผู้ชมแล้วกัน
เอามาฝากกันเป็นน้ำจิ้มแล้วกันในช่วงวันนี้นะครับ